จริงแล้ววันนี้เป็นวันทำงานวันสุดท้ายของใครหลายคน
ก่อนที่จะทะยานเข้าสู่วันหยุดยาวหกวันเต็มสำหรับ
เทศกาลสงกรานเนี่ยนะคะแต่หลายคนบอกว่าไม่เอาละกลัวรถ
ติดพรุ่งนี้ คือตอนแรกเนี่ยหลายคนวางแผนเอาไว้
เรียบร้อยเลยนะว่าเดี๋ยวจะไปวันนี้ไปวันไหนเดินทางกี่โมงยังไง

แต่ถ้าบางคนไปคือไปตั้งแต่วันนี้
ลาวันนี้เลยเพราะกลัวรถติดนะคะ

ไม่ว่าจะเป็นสายเหนือและสายอีสานตรวจสอบสายเหนือก่อนเลยค่ะ
ถนนพะหนโยธินเป็นถนนหมายเลขหนึ่งเส้นทางมุ่งสู่ภาคเหนือ
การจราจรนี่คือภาพณวันนี้นะคะ

แต่คาดการณ์ว่าพรุ่งนี้กับวันอาทิตย์นั่นแหละ
จะเริ่มแล้วนะคะจะเริ่มติดขัดแล้ว
ส่วนถนนหมายเลขหนึ่งหนึ่งเจ็ดนครสวรรค์พิษณุโลก
และถนนเลี่ยงเมืองหมายเลขหนึ่งสองสอง
รถทำความเร็วได้ตามปกติเช่นเดียวกัน
สรุปณวันนี้นะคะเอาเฉพาะวันนี้
ใครที่ขึ้นสายเหนือรถโล่งค่ะ
พันธุ์ตำรวจโทยุทธนันจันเนธสารวัตรทางหลวงที่สี่
กองกำกับการที่สี่นครสวรรค์เปิดเผยว่าช่วงนี้
รถยังโล่งอยู่แต่ถ้าเป็นพรุ่งนี้และวันอาทิตย์
แนะนำให้ผู้ใช้รถใช้ถนนใช้ทางหลวงหมายเลขหนึ่งสองสอง

ให้เหตุผลว่าอย่าเข้าไปเลย
กลางเมืองนครสวรรค์น่ะไฟแดงมันเยอะ
จุดที่เราจะต้องหยุดมันก็เยอะ
อาจจะทำให้เกิดการจราจรที่ติดขัดได้นะคะ

ตอนนี้ก็เริ่มมีประชาชนเดินทางออกจากกรุงเทพแล้วเช่นเดียวกันนะคะ

เทศกาลสงกรานขึ้นไปเลยนะคะ เก้าถึงสิบเก้า เมษายนค่ะ
จุดขึ้นมอเตอร์เวย์อยู่ที่ศูนย์พักพิงสุนัขจรจัด
นครชัยบุรินกิโลเมตรที่หกสิบห้าตำบลหนองไผ่
ขออภัยนะคะบ้านหนองไผ่ตำบลหนองสาหร่ายอำเภอปากช่อง
ใครที่ยังไม่เคยขึ้นนี่ค่ะ
มอเตอร์เวย์สายใหม่ใหม่เอี่ยมมาก
นี่เขาให้เปิดใช้บริการแล้วนะคะย้ำว่าฟรีไปจนถึงสิบเก้าเมษายนนะคะ
จุดนี้มีเจ้าหน้าที่แขวงทางหลวงนครราชศรีมา
มาตั้งจุดอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนด้วย
ตั้งป้ายเตือนให้ประชาชนเห็นว่าเป็นมอเตอร์เวย์แล้วโอ้โหขับพุ่งเลย
ป้ายเห็นไหมคะแปดสิบค่ะ
ใช้ความเร็วได้เพียงแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงทั้งนี้
ก็เพื่อป้องกันอุบัติเหตุนะคะ
แล้วก็จะให้ประชาชนเดินทางได้ทางเดียวบนถนนมอเตอร์เวย์
ตั้งแต่บริเวณทางขึ้นนะคะศูนย์พักพิงสุนัขจรจัดไป
จนถึงด่านเก็บเงินผ่านทางศรีคิ้ว
ระยะทางก็รวมประมาณสามสิบหกกิโลเมตรนะคะ
และทันทีที่เปิดให้ประชาชนใช้บริการวันนี้
วันแรกวันที่เก้าเมษายนนี่ค่ะ
อ้าว บนมอเตอร์เวย์เลย

เกิดอุบัติเหตุแล้วนะคะรถกระบะสีดำคันนี้
พุ่งชนแท่งเบรีเออร์กั้นทางเลี้ยว
บนแถวแถวอำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชศรีมารถคว่ำเลยค่ะ

ทำไมถึงเป็นแบบนี้เพราะช่วงเช้าเมื่อเช้าที่ผ่านมาหมอกลง
ทัศนวิสัยไม่ค่อยดีคนขับไม่ชินทางด้วยนะคะ
เป็นทางใหม่ไปชนกับแท่งแบรีเออร์รถพลิกคว่ำ
กู้ภัยสว่างเมตตานครราชศรีมานำผู้บาดเจ็บ
ส่งโรงพยาบาลอาการปลอดภัยทุกคนค่ะ
เอาย้ำนะคะทางนี้เป็นทางใหม่
อาจจะมีทางโค้งอาจจะมีทางลง
อาจจะมีจุดตัดที่เขาให้เดินรถทางเดียวอะไรต่าง
ขับให้ช้าไว้เราจะได้ตัดสินใจทันค่ะ ค่ะ